คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้ต้องบอกว่า
กลายเป็นประเด็นที่ค่อนข้างคึกโครมตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ

เขาใช้วิธีการเจาะรูอยู่ที่บริเวณรองเท้า

เพื่อส่องเข้าไปใต้กระโปรงของสาว
จับได้แบบคาหนังคาเขาเลยนะคะ
ล่าสุดผู้ต้องหาคนดังกล่าวโดนข้อหาอาณาจารย์
จำคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกินสองแสนบาทนะคะ
ล่าสุดวันนี้ดาราสาวได้ออกงานอีกครั้ง
เธอก็ยอมรับนะว่าโล่งใจที่คนผิดได้รับโทษทางกฎหมาย
แต่ก็ยิ่งช็อกหนักเมื่อทราบว่าคนร้าย
อ้างตัวว่าเป็นแฟนคลับของตัวเองด้วย
จากนี้เธอเองก็คงจะต้องระมัดระวังตัวมากขึ้น

ยังคงภาวะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ค่ะ
แต่เขาอ้างตัวว่าเขาชื่นชอบเราอะไรเงี้ยเราเสียความรู้สึกไหมเออว่า มาในคราบเป็น
ต่อไปนี้ก็คงจะต้องระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้แพทิเซียเขาให้สัมภาษณ์ว่า

เพราะว่าในโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันมีคลิปหลายคลิป
ซึ่งเป็นผู้หญิงหลายคนอาจจะไม่ใช่ดารา
อาจจะเป็นผู้หญิงทั่วไปตามพิตติ้งพิตเตอร์อะไรอย่างนี้
ค่ะคุณนะ เออแล้ววันที่เกิดเหตุอะนะน้องเนี่ย เออ
น้องแพทิเซียใส่กระโปรงยาวแบบว่ายาวคุมเข่า
นั่นน่ะสิแล้วยังจะสอดรองเท้าเข้าไปได้อย่างไร